ท่านผู้ชมครับ ต้องชวนกันคุยอีกครั้งแล้วฮะ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างวันสุดท้ายคืนวันสุดท้ายส่งท้ายปี
อยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่กันหน่อยที่มีการจัดงานเข้าดาวน์ปีใหม่นะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่ามาตรการเรื่องของการป้องกันระวังเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาก็ต้องเข้มข้นในแต่ละพื้นที่นั่นแหละผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในห้าพื้นที่
ห้าจุดห้าจังหวัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ นี่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรกันบ้าง
เราเริ่มต้นจากที่แรกก่อนที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ก็แน่นอนแล้วครับว่านอกจากมาร่วมกิจกรรมเขาดาวน์แล้วเนี่ย
เขาจะไปดูแสงสุดท้ายพระอาทิตย์แสงสุดท้ายที่แหลมพรมเทพกัน
เป็นไฮไลท์ด้วย ค่ะ ถูกต้อง นี่ฮะ
คุณพัชรวรินนะครับน้องกั้งพัชรวรินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณพัชรวรินครับ
เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับงานเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่สวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มคึกคักแล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ
เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในงานท่ามกลางการคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะการแสดงบนเวทีของนักร้องศิลปินชาวไทย
ก็เริ่มขึ้นเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมภาพพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพกันก่อนค่ะ
ย้อนไปชมบรรยากาศที่แหลมพรมเทพจุดชมวิวแสงอาทิตย์สุดท้ายของปี
แล้วก็เป็นหนึ่งในสิบสถานที่ที่ชมพระอาทิตย์สวยที่สุดในโลกนะคะ
วันนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมแสงอาทิตย์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
บริเวณลานประพาคารแหลมพรมเทพตะบนราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจำนวนมาก

งดงามของพระอาทิตย์และขอบฟ้า
มองเห็นทะเลเป็นแสงทองสวยงามค่ะ
ท่ามกลางวันนี้ค่ะอากาศมีเมฆปกคลุมนะคะ

ที่เดินทางไปยังแหลมพรมเทพในจำนวนมาก

ซึ่งส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียง

สำหรับวันนี้ค่ะพระอาทิตย์ตกดิน
ที่แหลมพรมเทพเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
จากสภาพอากาศที่มองเห็นพระอาทิตย์ไม่ชัดนะคะ

ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นต่างผิดหวังไปตามกันค่ะ
ครอบครัวค่ะ มาดูพระอาทิตย์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย
ปีนี้เราเจออะไรมาหนักมาเยอะแล้ว
ก็ขอให้โควิดผ่านพ้นไปเร็วแล้วกัน

พันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ถ้าอธิษฐานก็หน้าที่การงาน
เจอคนดีสิ่งที่แย่ให้ไปกับปีที่แล้ว

แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากเจอความรักที่ดี
สำหรับบรรยากาศสดๆด้านหน้าเวทีนะคะ

ซึ่งจะมีศิลปินชาวไทยแล้วก็ศิลปินชาวต่างชาตินะคะ
วันนี้ค่ะเวทีสุดตระการตาย ใหญ่โตมากเลยนะคะ
ซึ่งทางด้านซ้ายแล้วก็ขวาของเวทีนั้น
จำลองสถาปัตยกรรมเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ

แล้วก็ส่วนการจัดที่นั่งของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ

ก็คือเว้นระยะห่างเก้าอี้ละสองเมตรนะคะ
ซึ่งทางนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มาชมนั้น
ก็ปฏิบัติตาม มาตรการอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นการแสดงบนด้านหน้าเวทีของคุณแก้มวิชญานีนะคะ
แต่ว่าดิฉันค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปสอบถามนะคะพูดคุยกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ซึ่งต่างก็เริ่มทยอยเดินทางมากันบ้างแล้วนะคะ

เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ที่เข้ามาร่วมงานวันนี้กันนะคะ

สวัสดีค่ะอ่าคุณพี่เดินทางมาจากที่ไหนคะ อ๋อ
มาจากทางฉะเชิงเซาค่ะ

เพลง ที่ ภูมิใจทุก ครั้ง จริงๆค่ะ มาฟัง กันเลยค่ะ ตั้งใจ อืมตั้งใจมาร่วมงานเขาดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะเลย
ปีนี้คาดหวังอะไรบ้างคะ อ๋อ
อยากให้คนไทยทุกคน มีความสุขค่ะแล้วก็ประเทศไทยของเราเป็น
ทุกคนมีความสุขปลอดโรคนะคะ

ก็อธิษฐานให้ทุกคนแบบร่ำรวยสุขภาพเนอะสุขภาพที่ดีไม่ติดโรค
อวยพรให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีหน่อยค่ะ
ก็ให้แบบแฟนไทยรัฐทีวีนะคะทุกคนก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ
ไม่ติดโควิดค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
และนี่ก็เป็นความคิดเห็นแล้วก็เสียงสะท้อนจากผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
คุณพี่ท่านนี้เดินทางมาไกลจริงค่ะเพื่อจะมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะต่างทยอยเดินทางเข้ามาค่ะ
ซึ่งว่านี่ช่วงหัวค่ำอยู่นะคะคาดว่าจะเริ่มคึกคักมากกว่านี้นะคะ
การแสดงบนเวทีตอนนี้ตอนนี้เรียกแค่ว่าเป็นน้ำจิ้มนะคะ
หน้าเวทีฟังเสียงเพลงด้านซ้ายมือเป็นทะเลอันดามัน
ฟังเพลงฟังเสียงคลื่นไม่มีอะไรฟินเท่านี้มาก่อนแล้วค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาติดตามบรรยากาศที่นี่อีกครั้งได้ในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สองนะคะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณครับคุณพัชรวรินครับ ไม่มีอะไรฟินกว่านี้แล้ว
น้องกั้งบอก บนเวทีฟังเสียงเพลงด้านซ้ายมือฟังเสียงคลื่นจากทะเลอันดามัน
อิจฉาขนาดนั้น น่าอิจฉาเหลือเกินนะคะ
เดี๋ยวดึกกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนใกล้เขาดาวน
อันนี้ของพี่อุ๋ยนี่จากภูเก็ตใช่ไหมคะ
ไปดูบรรยากาศที่พัทยาจะบอกว่าไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับบรรยากาศที่มีแต่ความคึกคักมีแต่ความสุขนะคะ
ตอนนี้คุณชมพู่สรันพัฒน์ค่ะเตรียมพร้อมที่จะรายงานสดๆให้เราได้ชมบรรยากาศแล้วนะคะเชิญค่ะ ค่ะคุณภาคภูมิคุณรสรินค่ะบรรยากาศของบริเวณโซนด้านหน้าเวทีคอนเสิร์ตในงานเขาดาวพัท
ที่แหลมบาลีไฮพัทยาเมืองชนบุรีซึ่งถือว่าเป็นการที่
พัทยาต่างจังหวัดแห่กันมาอย่างล้นหลามเพื่อรอเขาดาวน์ที่แห่งนี้นะคะขณะเดียวกันการจัดงานตลอดทั้งงานในคืนนี้พัทยามีการรักษามาตรการโควิด setting และเฝ้าระวังเหตุรุนแรงอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคืนสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม
คอนเสิร์ตสุดอลังการจุดพลุฉลองกว่า สองหมื่น นัด
ยาวนาน สิบห้า นาทีนะคะ
รับรองความฟินฉลองข้ามปีในงานพัทยา
พร้อมกับแสงสีเสียงแบบจัดเต็ม
ขณะเดียวกันนะคะทางเข้างานยังมีเวทีสำรองเป็นเวทีที่สอง
ปีนี้พัทยานะคะยืนยันเข้มงวดมาตรการ COVID free setting
แล้วก็มีเครื่องเสียงทั่วการจัดงานกระจายลดความเสี่ยงในการแออัด
และเจ้าหน้าที่เองก็จะมีเจ้าที่ของสาธารณสุขเข้ามาตรวจอย่างเข้มงวดนะคะ
เพื่อที่จะคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังทั้งในโซนอีเวนต์ต่างๆและพื้นที่ Festival Zone อีกด้วย
รวมถึงนะคะมีการคัดกรองคนที่จะเข้าเที่ยวต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
และก็มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมคอนเสิร์ตจำนวน สองพันห้าร้อย คนค่ะ
ต้องสวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการ COVID Free Setting
ขณะที่หน่วยงานเองยังมีการรักษาความปลอดภัยนะคะ

แล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานตลอดการจัดงาน
กิจกรรมคอนเสิร์ตสุดมันค่ะเพื่อที่จะเตรียมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่
มีการยกทัพศิลปินมาส่งความสุขตลอดทั้งคืนในคืนนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ซึ่งท่านก็จะได้พบกับหลากหลายวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโมโซนิก ป้างนครินทร์วงเคลียร์เดอะซัน
ด้านของประชาชนนักท่องเที่ยววันนี้เดินทางมาเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต่างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะในการที่จะมาเที่ยวงานเข้าดาวที่พัทยาไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันค่ะ
อันนี้เพิ่งมารู้จักกันหน้างานด้วยนะ โรงแรมเต็มไวมาก

ฝากอะไรถึงแบมแบมหน่อยไหมคะ เอาพี่เอาเอาก่อน
รักแบมนะคะแล้วก็อยากให้แบมมีความสุขกับงานของแบม
แล้วก็ภูมิใจในทุกก้าวของแบมที่แบมทำเลยค่ะ
ก็ฝากถึงแบมก็ให้แบมมีความสุขกับการทำงานแบบ

ก็จะเป็นในส่วนของศิลปินคุณป้างนครินนะคะ
ซึ่งถือว่าขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา
มีการร้องเพลงขับกล่อมให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ชาวพัทยาที่มาร่วมงานกว่า สองพันห้าร้อย คนในพื้นที่นั่ง
ขณะเดียวกันโซนด้านหน้าประตูด้านหน้าเอง
ยังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะที่จะทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะ เข้าชมงานแล้วก็คอนเสิร์ตต่างอีกมากมายอีกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศสดในขณะนี้
ซึ่งก็ถือว่ามีศิลปินไปตลอดทั้งคืน
และเดี๋ยวในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้ง
ในงานพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบสอง
สรันพัฒน์เกษมธนวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ อ่า
คุณครับคุณชมพู่ข้างหลังนี่พี่ป้างนคริน
ป้างค่ะกำลังร้องเพลงจะบอกว่ายิ่งดึกเนี่ยจะยิ่งคึกคักนะคะมี

นี่ น้องกั้งที่ภูเก็ตเขาบอกฟิน ดูบรรยากาศน้องชมพู่ที่พัทยานี่ก็แม่

เดี๋ยวผมพาขึ้นเหนือหน่อยไปที่เชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยเราไปที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ในการจัดงาน
เขาดาวน์ปีนี้นะครับและตอนนี้ฮะนี่ฮะคุณระวีการแก้ววิจิต
ค่ะ อ่าน้องเลิฟระวีการอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเชิญครับคุณระวีการครับ ค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณรสรินคะบรรยากาศการจัดงานเขาดาวปีใหม่
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หอคำหลวงจังหวัดเชียงใหม่เริ่มคึกคักนะคะ
หลังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างมาร่วมงานจำนวนมากค่ะเพื่อที่จะรอดู
การจัดแสดงไฟในรูปแบบสวนแสงซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้ค่ะ
และภาพที่คุณเห็นณขณะนี้นะคะก็เป็นความสวยงามของการแสดง
ระดับไฟในรูปแบบสวนแสงซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ
แน่นอนว่าบริเวณจุดนี้หลังมีการเปิดไฟประดับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในการเข้าไปถ่ายรูปคู่กับไฟประดับสวนแสง
ไว้เป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งงานในวันนี้นะคะ
แน่นอนค่ะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งถือว่างานนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากนะคะ
หลังประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนเข้างานนะคะ
หรือใครที่ตรวจมาแล้วนะคะก็สามารถแสดงผลการตรวจภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงค่ะ
เพื่อที่จะใส่เข้าไปด้านในนะคะโดยมีการสวมใส่บริเวณข้อมือนะคะ
เพื่อที่จะยืนยันค่ะว่าสามารถเข้าไปเที่ยวงานด้านในได้อย่างปลอดภัยค่ะ
โดยนายธเนธเพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิก
ใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทอตท.
ก็ยืนยันนะคะว่าเรามีมาตรการในเรื่องของการคัดกรองโควิดสิบเก้าที่คุมเข้ม
ตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
โดยเฉพาะการจำกัดจำนวนคนผู้เข้าร่วมงานเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
จากกรุงเทพไม่สะดวกตรวจก็สามารถแสดงผลการตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้ นะฮะ
ซึ่งเราจะรับแค่เฉพาะในพื้นที่คืนนี้เรารับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนเท่านั้น
ปกติสวนอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยจะจุได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะฮะ
เพื่อให้เกิดระยะห่างพอสมควร
นอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีร้านค้ามากมายนะคะทั้งร้านอาหารพื้นเมืองและร้านอาหารยอดนิยม
ซึ่งได้รวมร้านค้าอร่อยนะคะในจังหวัดเชียงใหม่มาให้ประชาชนได้ลิ้มลองความอร่อย

เป็นแป้งกรอบนะคะดิฉันก็ได้ไปร่วมชิมด้วย

ก็บอกเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่ารู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงาน
นี้นะคะเพราะว่าเฝ้ารอที่จะมาจัดร้านนะคะ
เพื่อร่วมงานนี้หลายปีแล้วค่ะลองไปฟังเสียงเขากันค่ะ
ขอเชิญชวนมาร่วมงานนี่ก็ได้ครับเป็นงานเข้าดาวของเชียงใหม่
ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ก็เป็นได้ครับครับผม
อาหารอร่อยถูกสะอาดครับผมขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ครับผมปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บ ครับผมขอบคุณครับ
นอกจากจะได้ชมความสวยงามของการประดับไฟสวนแสงแล้วนะคะ
ก็ยังมีการแสดงเอกลักษณ์ความเป็นล้านนาการแสดงดนตรีพื้นเมืองล้านนา
รวมถึงการแสดงของศิลปินนักร้องชื่อดังอย่างวงเคลียร์ลิปตาและปามี่นะคะ
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้เช่นกันค่ะแล้วก็มีการจัดคอนเสิร์ตนะคะ
ขึ้นในช่วงค่ำคืนของวันนี้นะคะเพื่อความสนุกสนานท่ามกลางธรรมชาติสวนพันไม้
แล้วก็ไฟประดับที่สวยงามในช่วงค่ำคืนนี้ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็ยังคงรอชมบรรยากาศด้านในนะคะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศความสวยงามของไฟประดับนะคะ
ณตอนนี้ก็ยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปร่วมถ่ายรูปนะคะ
แล้วก็กลับมาติดตามบรรยากาศความสวยงามได้อีกครั้งในช่วงไทยรัฐนิวโชว์ช่วงสองนะคะ
เดี๋ยวดิฉันกับทีมข่าวนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเดินชิมช็อปนะคะ
ร้านอร่อยของเมืองเชียงใหม่ค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ระวิการแก้วิจิตรรายงานจากพื้นที่ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณระวีการครับก็จะเหมือนกับอีกหลายที่นะฮะ
คือมีงานมีกิจกรรมแต่มีมาตรการในการดูแลเรื่องของโควิดกันอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะเชียงใหม่นี่เหนือนี่สนุกสไตล์แบบต้าต่อนยอนใช่ไหมคะ
ตอนย้อนเอาไปดูอีสานอีสานนี่ต้องใช้คำว่าม่วนซื่นนะฮะ
ใช่ไหมคำนี้ใช่ไหม นะคะ ใช่
คุณผู้ชมแค่ชื่องานก็สุดตัสแล้วใช้คำนี้ดีกว่านะคะครับนี่ค่ะคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
เตรียมพร้อมรายงานสดบรรยากาศจากสนามช้างอารินาที่บุรีรำ
ให้เราได้ชมบรรยากาศแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ที่จังหวัดบุรีรำ
มีการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่นะคะแล้วก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
มีประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ
ซึ่งก็มีความมั่นใจในมาตรการในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
นำไปเก็บภาพมานะคะเพื่อที่จะนำมาสู่แฟนข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะ
สนามอารีน่านะคะที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ที่เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แล้วก็จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สองมกราคมนะคะ
มีกิจกรรมต่างมากมายโดยเฉพาะว่าวแอกยักษ์ว่าวแอกพัฒนา
ว่าวแอกโบราณที่ติดโชว์อยู่บริเวณรอบของสนามช้างอารีน่า
รวมกว่าเจ็ดสิบลำนะคะที่โชว์เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นบุรีรำ
แสดงถึงเรื่องราวความเป็นมาของคนบุรีรำผ่านงานศิลปะบนตัวว่าวยักษ์นะคะ
นอกจากนี้ยังมีการประกวดไฟประดับตกแต่งสวยงาม
ที่สำคัญนะคะเราสังเกตเห็นว่าปีนี้บุรีรัมย์ไม่มีการจัดคอนเสิร์ต
หลายปีที่ผ่านมานะคะก็จะเน้นเรื่องของการประกวดแข่งขันความสามารถในด้านต่างๆ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดมาเที่ยวชมกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็มั่นใจในมาตรการด้านสาธารณสุขที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวด
โดยผู้ที่จะเข้าร่วมงานแล้วก็เที่ยวชมงานทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน
ระยะห่างนะคะซึ่งทุกประตูเข้าออกสี่จุดด้วยกัน
จะมีป้ายกำหนดหลักเกณฑ์การปฏิบัติตัวอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ

ที่นี่ดูแลดูแลดีฮะเจ้าหน้าที่เต็มครับตรงนี้คัดกรองอย่างดีฮะ

คือเราก็มันความทำให้เราแบบเกิดความมั่นใจ

ที่นี่รู้สึกว่าระบบป้องกันจะดีครับ

เพราะมีการคัดกรองไหมครับคิดว่า

มาที่จังหวัดบุรีรำสิ่งหนึ่งที่

ก็คือนี่เลยค่ะลูกชิ้นยืนกินนะคะ
ซึ่งอยู่ภายในงานเนี่ยก็จะเห็นว่า

ที่มาท่องเที่ยวแล้วก็มาซื้อกันนะคะ

เป็นยังไงบ้างคะขายดีไหม ขายดี
ค่ะช่วงนี้ค่ะขายดีค่ะ
ก็อยากให้มาเที่ยวชมงานนะคะ

ที่นี่มาตรการรักษาความปลอดภัยดีมากค่ะ

มีลูกชิ้นมีผัดไทยมีหลายอย่างเลยค่ะ
ของจังหวัดก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านให้

ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในพ่อค้าแม่ค้านะคะ

เราก็จะเห็นอาหารการกินแบบนี้แหละค่ะ

งานนี้จัดจนถึงวันที่สองมกราคมนะคะแล้วก็จะจัดต่อเนื่องไป
นี่เป็นไส้กรอกอีสานนะคะ น่ากินเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ
เดี๋ยวหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงของเวลาเขาดาวน์คืนนี้ค่ะทางด้านของนายเนวินชิดชอบนะคะ
ก็จะมีการออกมากล่าวอวยพรกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิมวลวันครับเห็นแล้วก็หิวเลย

โอ้โหเอาละครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะฮะ
นี่ฮะคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
แม่เสือสาว โอ้โหนี่ฮะแม่เสือสาวนะครับ
อยู่ที่ลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลนะครับที่เรียกกันว่าเป็น
บรรยากาศที่นั่นจะคึกคักอย่างไรบ้างนะครับติดตามจากคุณจักรีนครับ ค่ะ
แม่ต้องบอกว่าแจ๊กกะลีนมาคนสุดท้ายเลยนะคะ
ถ้าประกวดนางงามเนี่ยต้องมงลงแล้วนะคะหยอกค่ะ
ต้องบอกว่าเริ่มคึกคักแล้วล่ะค่ะ
ตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมานะคะที่ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาเตรียมนะคะคัดให้คนเนี่ยเข้ามางานนะคะ
เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
กว่าจะได้เข้ามาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มัสยักษ์ด้านหลังดิฉันเนี่ยค่ะ
ทุกคนต้องมีสายคล้องข้อมือเป็นสีแดงนะคะซึ่งจะอยู่ในโซนต้นคริสต์มาสยักษ์นั่นเองนะคะ
ส่วนสายคล้องข้อมือสีฟ้าเนี่ยค่ะจะอยู่ทางฝั่งคอนเสิร์ตค่ะโหคอนเสิร์ตนี้ก็ต้องติดตามนะคะ
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในงานเนี่ยนะคะทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามเว้นระยะห่างด้วยค่ะ
โดยถ้าหากใครถอดหน้ากากระหว่างถ่ายรูปเนี่ยค่ะยิ่งเป็นต้นคริสต์มัสยักษ์แบบนี้คุณผู้ชม
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเข้ามาตักเตือนทันทีค่ะเรียกว่าคุมเข้มสุดๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนคอนเสิร์ตในคืนนี้นะคะพัทยาเขามีแบมแบมใช่ไหมคะ
กรุงเทพมหานครเซ็นทรัลเวิลด์ของดิฉัน ก็มีไอซ์พาริสนะคะ
นี่เลยคนนี้รักติดไซเลนค่ะ คู่จิ้นพีพีบิลกินนนทนนท์อิงค์วรันธร
โอ้โหเรียกว่าคับข้างนะคะแล้วก็มาร่วมร้องเพลงไปกับวงออเครสต้าระดับประเทศค่ะ
เรียกว่าเลิศแน่นอนค่ะโดยจะเริ่มโชว์ตั้งแต่สี่ทุ่มสิบห้านะคะ
ก่อนที่เวลาเที่ยงคืนจะมีการจุดพลุค่ะ
เรียกว่า เจ็ด นาทีต่อเนื่องไปเลยค่ะ ตุ้มตามตุ้มตามโอ้โห สดชื่นสดใสมากเลยค่ะ
น้องนักท่องเที่ยวสองท่านนี่แหละค่ะน้องวัยรุ่นค่ะ
น้องบอกว่าโอ้โหพี่กว่าจะเข้ามาได้เนี่ยค่ะก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ
หนูก็กลัวโควิดเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเจ้าโอมิคอนเนี่ยค่ะ
แต่หนูก็อยากมาเที่ยวนะพี่ไม่เป็นไรค่ะหนูก็ระวังตัวนะคะ
ยุ่งยากนิดหน่อยแต่หนูก็เต็มใจค่ะ

ต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์เพื่อที่จะเอา คิว อาร์โค้ดมาสแกนหน้างานนะคะ
แล้วก็เตรียมแอปพลิเคชันหมอพร้อมไว้

ก็กลัวค่ะแต่ว่าเราก็ระวัง

ก็ให้โควิดมันหายไปอะค่ะ
ให้มันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ

จะมีดาราดังเข้ามาก๊อกนะคะ

แจ๊กกะรีนรายงานแบบสดชื่นสดใสนะคะ
ส่วนวรชิตถ่ายภาพจากลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ